ค่ะดูบรรยากาศที่กลุ่มรัศดรเนี่ย
สี่ มิถุนาสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยค่ะ
มีการจัดขึ้นที่อนุสวรีประชาธิปไตยนะคะ
โดยวันนี้เนี่ยตั้งแต่ช่วงประมาณย่ำรุ่งที่ผ่านมาเนี่ย
เช้ามืดเลยนะคะ ก็มีทางด้านมวลชน กลุ่มราษฎร รวมตัวกันทำกิจกรรมรำลึกเหตุการณ์อภิวัตสยาม ยี่สิบสี่ มิถุนาสองสี่เจ็ดห้า
ตรงจุดถนนราชดำเนินกลางที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ ก็มีนายจตุพัฒน์บุญพัทรรักษาหรือว่าไผ่ดาวดิน
นายอานนท์นำพาทนายอานนท์นายพานุพงษ์จัดนอกไม้ระยองเนี่ยนะคะแล้วก็นายอรรถพลบัวพัฒน์หรือว่าครูใหญ่
ก็เป็นแกนนำในการทำกิจกรรมนะคะ ทีนี้กิจกรรมเนี่ยก็มีการนำป้ายมาติดรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
มีการจุดเทียนรำลึกถึงการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า ประมาณ สิบห้า นาที
หลังจากนั้นค่ะกลุ่มนักเรียนเลวก็มีการทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์มีการยกมือชูสามนิ้ว
รวมถึงมีการจุดไฟเผาหนังสือเรียนวิชาประวัติศาสตร์แล้วก็ฉายภาพผ่านทางโปรเจคเตอร์
ในวันครบรอบ แปดสิบเก้า ปีประชาธิปไตย ซึ่งก็ถือว่าเป็นวันชาติของราษฎรนะคะ
ปิดท้ายกิจกรรมค่ะมีการอ่านแถลงการฉบับรัศดรเป็นเวลาห้านาที
หลังจากนั้นทุกคนก็ร่วมกันร้องเพลงวันชาติ ยี่สิบสี่ มิถุนา
เพลงนี้นะคะแต่งโดยคุณมนตรีตราโมทเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม
แล้วก็มีการเป่าเค้กช็อกโกแลตทรงกลมรูปหมุดคณะราชเนี่ยนะคะ
วางบนผืนผ้าใบวงกลมสีสันสดใส ซึ่งทนายอานนท์บอกนะคะ
บอกว่าไม่ได้กังวลกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพราะว่าการชุมนุมครั้งนี้เนี่ย
มีการป้องกันด้วยการสวมหน้ากากอนามัยมีการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอลอยู่แล้ว
แล้วก็มองว่าต้องสร้างภาวะปกติเพราะว่าโควิดสิบเก้าเนี่ย
ยังอยู่กับเราอีกนานดังนั้นผู้ชุมนุมเองก็คิดว่า
ก็ต้องอยู่กับโควิด สิบเก้า ให้ได้ ทุกคนก็ต้องรักษาสุขภาพตัวเอง
บรรยากาศเนี่ยนะคะก็มีตำรวจของสนนางเลิ้งเนี่ย
เฝ้าสังเกตการณ์อยู่รอบนอกคอยดูแลเรื่องความปลอดภัยนะคะ
แล้วก็มีการนัดหมายจัดกิจกรรมหลายสถานที่ค่ะช่วง สิบเอ็ด โมงที่ผ่านมา
โดย กลุ่มรัศดรก็จะเดินเท้าเคลื่อนจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ไปยังรัฐสภาเกียรติกายนะคะจะไปยื่นหนังสือเปิดผนึก
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขอให้ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ย
เลี่ยงเส้นทางบริเวณอนุสวรีประชาธิปไตยบริเวณธรรมเนียบรัฐบาล
เดี๋ยวเราจะขึ้นจุดให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะจุดไหนบ้าง
อันนี้คือช่วงเวลาช่วงกลางวันนี้ส่วนช่วงเย็นค่ะคุณผู้ชม
กลุ่มราศดรก็จะทำกิจกรรมกับกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมเป็นการแสดงจุดยืน
ก็ยืนยันหลักการข้อเรียกร้องสามข้อเหมือนเดิมกราฟิกที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี่นะคะ
ก็เป็นกฎการของ กลุ่มผู้ชุมนุมที่จะมีการเคลื่อนย้ายไปยังจุดต่างๆ
ดังนั้นค่ะวันนี้ข่าวเที่ยงไทยรัฐเนี่ยทำให้คุณผู้ชมได้เห็น
เพื่อจะได้เลี่ยงเส้นทางนะคะ โดยสามารถสอบถามข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับเส้นทางได้นะคะ
ที่ศูนย์ควบคุมและสั่งการจราจรบกศูนย์
ให้เบอร์โทรศัพท์สายด่วนเอาไว้ด้วยนะคะ
โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ

ก็สามารถที่จะโหลดแผนที่จราจร